วันนี้มีการประกาศออกมาแล้วตัวเลขเยอะเหมือนเดิม
บอกว่าเยอะกว่าเดิมก็ว่าได้นะ ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
กลับมาอีกแล้วนะคะสำหรับห้าสิบเอ็ดเนี่ยนะคะ
แล้วผู้ป่วยติดเชื้อในประเทศไทยตอนนี้ สองแสนสี่หมื่นสี่ร้อยห้าสิบสอง รายค่ะ
ผู้เสียชีวิตวันนี้เยอะอีกแล้วนะคะห้าสิบเอ็ดศพ
ผู้เสียชีวิตสะสมค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ
ขณะที่ผู้รักษาหายแล้วเพิ่มขึ้นวันนี้ สามพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ แต่ว่าหลายคนบอกว่าเอามองดูตัวเลขสิ ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดเชื้อกับ

หลังจากการประชุมนะคะก่อนที่จะเข้าประชุมเขาก็บอกว่าเอ๊ะจะเป็นการประชุมลับหรือเปล่า
เพราะว่าเห็นอาจารย์หมอหลายคนเข้าประชุมด้วย
ที่จะเป็นการล็อกดาวน์กรุงเทพมหานครหรือเปล่านะคะ
สรุปการประชุมออกมาแล้วสามชั่วโมงเนี่ยนะคะ
เป็นเรื่องของการปิดแคมป์คนงานก่อสร้างเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน

เพราะว่าตอนนี้เองพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล
มีแคมป์คนงานที่เป็นคลัสเตอร์สามสิบเจ็ดที่นะคะ
พลโทคงชีพตันตระวานิชโฆษกระทรวงกลาโหมค่ะ

บอกว่ารัฐมนตรีช่วยกระทรวงกลาโหม
เรียกประชุมด่วนหน่วยงานกอรมนเหล่าทัพตำรวจ
ควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดนะคะ
ยืนยันว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ทยอยจัดกำลัง
เข้าพื้นที่ดำเนินการปิดแคมป์คนงานค่ะ
โดยจะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
จากเดิมที่จะปิด ยี่สิบแปด มิถุนายน
เนื่องจากห่วงว่าถ้าไม่เร่งดำเนินการ
แรงงานจะออกจากพื้นที่ไปนะคะ

จึงจำเป็นต้องจัดกำลังไปควบคุม
และปล่อยให้คนงานอยู่ในพื้นที่นั้น
ทีนี้หลายคนมองว่าประกาศออกมาวันศุกร์

เขาจะออกจากพื้นที่กลับบ้านหรือเปล่า
มันจะเป็นการแพร่ระบาดไปสู่พื้นที่อื่นหรือเปล่า
ขอย้ำนะคะว่าเรื่องนี้รัฐบาลให้ความสำคัญนะคะ
แล้วก็จะเร่งทำงานโดยเฉพาะเรื่องของการเยียวยา
หลายคนเป็นห่วงว่าถ้าเขาไม่มีงานทำล่ะ
แล้วเขาจะเอาอะไรกินเนี่ยนะคะ
นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่าการ
ปิดแคมป์คนงานทั้งไทยและก็ต่างด้าวในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
รวมถึง สี่ จังหวัดภาคใต้ค่ะ สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส
ขอความร่วมมือในการงดเคลื่อนย้ายแรงงาน
สำหรับช่วงปิดแคมป์หนึ่งเดือนมีมาตรการค่ะเยียวยาดังนี้นะคะ
เยียวยา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างซึ่งเป็นการชดเชยเยียวยากรณีว่างงาน
เพราะเหตุสุดวิสัยเนื่องจากถูกปิดตามคำสั่งของสบค.
ส่วนวิธีการจ่ายเงินจะมีการหารือกับผู้ประกอบการค่ะ
โดยจะมีระบบตรวจสอบว่าแรงงานที่ได้รับการเยียวยา

ขณะที่โครงการใดที่มีสัญญากับรัฐหรือเอกชน
จะมีการขยายระยะเวลาให้นะคะสำหรับสัญญาในช่วงที่

ส่วนกรณีที่มีความกังวลว่าหลังจากที่ประกาศปิดแคมป์
จะทำให้มีการเคลื่อนย้ายไปต่างจังหวัด
ขอชี้แจงว่าปัจจุบันแคมป์คนงานในกรุงเทพค่ะ
มีประมาณสี่ร้อยแห่งที่ผ่านมาทยอยเข้าสู่ระบบ
เป็นไปไม่ได้ที่จะมีแรงงานเถื่อนเล็ดลอดออกไป
อีกทั้งในช่วงปิดแคมป์จะมีการดูแลเรื่องอาหารการกินที่พัก
มั่นใจว่าจะไม่มีใครหนีออก ไปที่ต่างจังหวัดนะคะ
แต่เพื่อความมั่นใจของกำลังตำรวจค่ะ
เข้าไปดูแลความเรียบร้อยของแต่ละแคมป์
เพื่อดูความเรียบร้อยในหนึ่งเดือนนี้ด้วยค่ะ ค่ะส่วนทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่า
กระทรวงแรงงานเนี่ยนะคะจะมีการเข้าไปตรวจสอบเช็คชื่อคนงานทุกวัน
ทำบัญชีค่าจ้างร่วมกับตัวแทนนายจ้าง และเบื้องต้นมีแผนจะจ่ายเงินสดให้คนงานที่แคมป์ทุกๆ ห้า วัน
ซึ่งกระทรวงแรงงานจะมีระบบตรวจสอบว่าแรงงานที่จะได้รับการเยียวยานั้นต้องอยู่ในแคมป์จริงๆ
ส่วนเพจทางการแพทย์ชื่อดังอย่างหมอแลบแพนด้าค่ะ มีการโพสต์ภาพที่แฟนเพจส่งข้อมูลมาให้ผ่านทาง เฟซบุ๊ก เนี่ยนะคะ
ระบุบอกว่าคนงานที่ถูกผลกระทบหลังรัฐบาลประกาศปิดแคมป์ก่อสร้าง
กำลังจะทยอยเดินทางกลับต่างจังหวัด อีกรายก็แจ้งว่าคนที่อยู่ตึกเดียวกันเนี่ย
เก็บของกลับไปล่วงหน้าก่อนแล้วนะคะ ทีมข่าวของเราเขาก็เลยต้องลงไปดูบรรยากาศแคมป์คนงานย่านหลักสี่ค่ะ
และพบว่ายังคงมีการเดินทางเข้าออกแคมป์ตามปกติ
มีการขนของรวมถึงกระเป๋าเสื้อผ้าออกมานอกแคมป
ก่อนที่จะขึ้นรถจักรยานยนต์ออกไปด้วยนะคะ
ล่าสุดค่ะผู้ว่ากอทมออกหนังสือด่วนที่สุดนะคะ
ประชุมผู้ประกอบการแคมป์ค่ะในพื้น
ประชุมกันบ่ายนี้เลยนะคะเป็นการชี้แจงสร้างความเข้าใจ
ให้กับคนงานอย่างเร่งด่วนสร้างความเข้าใจต้องต้องสร้างเร่งด่วนเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถ้าไม่ออกไปเยียวยาครึ่งหนึ่งค่ะ
หนึ่งวันท่านได้เท่าไหร่ฉันจะได้ครึ่งหนึ่ง
นอกจากนี้มีอาหารให้ทานด้วยนะคะ
ก็ไม่ใช่แค่คนงานหรอกค่ะที่ ควรจะงดการเคลื่อนย้ายในระยะนี้คือคน ทั่วไปอย่างเราๆเนี่ยอย่าเพิ่งเคลื่อนย้ายดีกว่าเพราะว่าเราไม่ทราบจริงๆว่าใครเป็น ใครมีเชื้ออาจจะไม่แสดงอาการแล้วการออกไปกระจายนอกพื้นที่ไปที่ต่างๆมันก็มีผลในการที่จะขยายวงกว้างออกไปในเรื่องของการระบาด อืม ค่ะ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเราที่มีเชื้อและเอาไปแพร่ รวมถึงเราไปเอาเชื้อมาจากที่อื่น กลับเข้ามา อืมค่ะ ค่ะ ใช่ แล้วก็กลับ มาแพร่ที่ นี่อีกนะ คะอ้าวทีนี้ไปดูสถานการณ์ในต่างจังหวัดกันบ้างเรื่อง
ของการระบาดเนี่ยนะคะพื้นที่หลายหลายที่เลยเนี่ยยังมีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นต่อเนื่องบางจังหวัดค่ะ
เขาก็เลยต้องตัดสินใจปิดหมู่บ้านหลายหมู่บ้านเพื่อคุมการแพร่เชื้อไว้ก่อนนะคะ
ไปที่ชนบุรีนะคะวันนี้เนี่ยพบผู้ติดเชื้อรายใหม่สามร้อยยี่สิบราย
ส่วนใหญ่เป็นการติดเชื้อในแคมป์ก่อสร้างและตลาดนะคะแม้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อในตัวจังหวัดชลบุรีเพิ่มมากขึ้นทุกวัน
แต่ปรากฏว่ายังมีการลักลอบเปิดสถานบันเทิงกันอยู่เลยค่ะในพื้นที่พัทยา
สุราสามารถจับกลุ่มลูกค้ากลุ่มวัยรุ่นชายหญิงที่เข้ามาใช้บริการได้
ยี่สิบเก้า คน มีการควบคุมตัวผู้ดูแลร้านและลูกค้าส่งดำเนินคดีนะคะ
ลักลอบจำหน่ายสุราให้กับนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ
ซึ่งร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ในอาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้น
ด้านหน้าร้านและหลังร้านปิดล็อกประตูแน่นหนาค่ะเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่
ตำรวจก็เลยต้องกระจายกำลังปิดล้อมตึกกดดันให้คนที่อยู่ภายในเนี่ยลงมาเปิดประตูให้
ก่อนจะขึ้นไปตรวจสอบที่ชั้นสามของอาคารและพบว่าที่นี่เนี่ย
พอเจอตำรวจตกใจค่ะวิ่งหนีกันไปหลบซ่อนตัวบนอาคารดาดฟ้า
บางคนซ่อนตัวอยู่ในกองไม้แต่ก็ไม่รอดสายตาเจ้าหน้าที่นะคะ
ทางตำรวจเนี่ยสามารถจับกลุ่มตัวลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเจ็ดสิบสองคนนะคะ
ก่อนควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายทุกรายไม่มีข้อยกเว้นนะคะ
ส่วนที่ปัตตานีค่ะผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยส่วนใหญ่
มาจากคลัสเตอร์โรงงานที่ปัตตานีนะคะ
นอกจากนี้มีคลัสเตอร์ในโรงเรียนด้วยเป็นโรงเรียนสอนศาสนาที่จังหวัดยะลาค่ะ
ก็ขยายไปทุกชุมชนในปัตตานีนะคะ
พื้นที่ในอำเภอเมืองปัตตานีตอนนี้ปิดแล้ว
บางหมู่บ้านก็ประกอบไปด้วยตำบลคลองมะนิงตำบลบาราเหาะตำบลบานาและตำบลตะลุโบะค่ะ
อย่างไรก็ตามทางอำเภอต่างมีการพูดคุยกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชน
หากยังไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้อาจจะต้องปิดหมู่บ้าน
ซึ่งคาดว่าภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้อาจจะต้องปิดหมู่บ้านอีกหลายหมู่บ้านเลยค่ะ
ล่าสุดทางปัตตานีนะคะต้องเร่งติดตั้งเต็นท์
เพื่อใช้เป็นโรงพยาบาลสนามที่สนามกีฬากลางจังหวัดปัตตานี
จะมีการเพิ่มเตียงด้วยนะคะประมาณสี่ร้อยเตียงค่ะ
ทีนี้ไปดูสถานการณ์โควิดในแนวชายแดนแม่สอดจังหวัดตากกันบ้างนะคะ
แม้ว่าช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยจะถือว่าสถานการณ์ดีขึ้น
แทบจะตรวจไม่พบผู้ป่วยรายใหม่
แต่ล่าสุดเนี่ยค่ะไปพบผู้ติดเชื้อในโรงงานเย็บผ้าแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่สองตะบนแม่ตาว
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องเร่งตรวจเชิงลุกคัดกรอง
แรงงานกลุ่มเสี่ยงกว่า แปดสิบ คนที่พักอาศัยอยู่ด้วยกัน

แล้วมันเป็นที่เดียวกับคนที่ติดโควิดด้วยเนี่ยนะคะ
ผลการตรวจคัดกรองพบว่าแรงงานสัญชาติเมียนมาติดเชื้อโควิดไปอีก เจ็ดสิบสี่ คนนะคะ
ล่าสุดในอำเภอแม่สอดก็เลยต้องตั้งจุดตรวจปิดกั้นถนนทางเข้าออกชุมชนคนต่างด้าว
ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงงานขนาดใหญ่อีกหลายโรงงาน
ไม่ให้บุคคลที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าและออกภายในชุมชนกลุ่มเสี่ยงอย่างเด็ดขาดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดจะเปิดด้วยนะคะ

เอาดูจากตัวเลขที่เรานำเสนอไป

หลัก สามพัน สี่พัน ทั้งนั้นเลยนะคะ
และตอนนี้สิ่งที่เรารอก็คือวัคซีน
หลายคนคิดว่าเอาฉีดวัคซีนแล้วสบายใจขึ้น

อันนี้ต้องเข้าใจอีกครั้งนึงว่าฉีดวัคซีนแล้วยังติดได้อยู่นะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วกาดอย่าตกเหมือนเดิมนะคะ